คุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาอัปเดตกันหน่อย
กับสอนรามน้ำเพชรของเรานะ
พระเอกลิเกเงินล้าน นี่คุณไปเจอน้องเข้ามาวัน
ใช่วันก่อนไปเจอน้องมาโอ้โหตัวจริงบอกเลยว่าออร่ามากนะเป็นทั้งพระเอกลิเกแล้วก็เป็นทั้งพระเอกละครด้วยนะจ๊ะตอนนี้ไม่ธรรมดานะตอนนี้เนี่ย
อย่างน้องรถเบ้นกับน้องบีเอ็มเห็นไหมนี่

น้องรถเบ้นเนี่ยอายุเจ็ดขวบส่วนน้องบีเอ็มเนี่ยสองขวบ
เวลาไปเล่นลิเกสองคนเนี่ยตามไปด้วย
แล้วก็ขึ้นแสดงบนเวทีด้วยนะคุณผู้ชม
คือเรียกได้ว่าฉายแววตั้งแต่เด็กเลย

ใช่แล้วแม่ยกนี่ตรึมนะจ๊ะนี่อันนี้บีเอ็มน่ารักมาก
แล้วมันก็มีเรื่องเล่าของน้องบีเอ็มคืออย่างนี้
น้องแบงค์เนี่ยเขาเปิดใจกับน้องเบ้นแซ่บบันเทิงไทยรัฐของเรา
ว่านี่จริงเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแค่พวกพี่นะจะทักว่าน้องบีเอ็ม
หลานคนที่สองเนี่ยหน้าตาละไม้คล้ายกับคุณพ่อมนรักนะ
จริงแล้วเนี่ยครอบครัวเขารู้แหละว่าหน้าตาคล้ายกันจริง

อันนี้ขวาคุณพ่อมนรักซ้ายน้องบีเอ็ม

เขาชอบใส่ถุงเท้าเดินในบ้านตอนเช้า
คุณตาเนี่ยชอบใส่ถุงเท้าตอนตื่นเช้ามาคว้าถุงเท้ามาใส่แล้วก็เดินเดินอยู่ในบ้าน
ใช่แล้วน้องบีเอ็มเนี่ยก็ชอบทำแบบนี้

ใช่แต่ว่าน้องแบงค์เนี่ยก็ไม่ได้ตกใจอะไร
แต่ว่าเอ็นดูเวลาเห็นหลานชายแล้วก็ทำให้คิดถึงคุณพ่ออยู่เหมือนกัน
และหลานชายคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทางบ้านเนี่ยนะ
ยกให้เลยเป็นเหมือนตัวแทนของคุณตาจริง
อะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรกันหน่อยจ้ะ
หลานชายสองคนแบบว่า รักมากครับ
เพราะว่าทั้งรถเบนท์แล้วก็น้องบีเอ็มเนี่ยเขาก็แบบ

ก็จะเป็นน้องบีเอ็มครับที่แบบว่าหน้าตาเหมือนแบบคุณตามากเลย
แต่ละรูปที่ออกมานี่ก็คือแบบโหหน้าคุณตาเลย
และที่สำคัญนะครับพี่รู้ไหมว่าน้องบีเอ็มเนี่ยตื่น
ตื่นนอนมาเนี่ยต้องสวมถุงเท้าเหมือนคุณตามาก
สวมถุงเท้าเดินในบ้านแล้วเปลี่ยนวันหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนหลายหลายคู่
ซึ่งพี่ว่าแปลกไหมเด็กเด็กจะสองขวบเนี่ยต้องใส่ถุงเท้าเดินในบ้าน
ซึ่งคุณพ่อของแบงค์เองเนี่ยเป็นแบบนั้น
ชอบใส่ถุงเท้าเดินในบ้าน
นี่กระซิบคุยกับคนที่สนิทกับน้องแบงค์นะ

น้องบีเอ็มเนี่ยเปรียบเสมือนตัวตายตัวแทนของคุณพ่อมนรักเลย
คือเหมือนกันมากทั้งหน้าตาทั้งกิริยาท่าทาง